ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็งงเหมือนกันน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

ผู้หญิงคนนึงอยู่ดีก็เดินไปที่กรอบรูป
เป็นกรอบรูปพระที่อยู่ในร้านกาแฟ

เอากรอบรูปพระมาทุบทำลายใหญ่เลย

ทางร้านกาแฟเขาก็งงว่าทำไมถึงทำแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

อยู่ดีหยิบกรอบรูปพระมาทำลายแบบนี้
ของร้านมาเคลียร์เดี๋ยวเรียกมาเคลียร์ เออเดี๋ยวจ่ายเงินเคลียร์

ตั้งใจเดินไปหยิบกรอบรูปพระเลยนะ

โยนลงพื้นกระทืบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วคิดเงินเลย
พนักงานในร้านลูกค้าในร้านงงจริงค่ะ
เราตามเรื่องให้ต่อนะคะเราไปตามหาร้านกาแฟร้านนี้
นางสาวจิตตาพรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายอานงอายุ สิบเก้า ปี

ตอนเกิดเหตุประมาณเก้าโมงกว่าค่ะลูกค้าใช้บริการค่อนข้างเยอะ
กาแฟเลือกซื้อขนม ถามพนักงานในร้านกาแฟว่า
ร้านอะมีกล้องวงจรปิดไหม ถามก่อนว่ามีกล้องไหม อ๋อถามด้วย
พนักงานก็ตอบไปว่ามีกล้อง อืม
ผู้หญิงคนนี้ยิ่งรู้ว่ามีกล้องยิ่งก่อเหตุ

แล้วก็ไปหยิบรูปพระที่วางอยู่บนชั้นวางของข้างเคาน์เตอร์
แล้วก็มาทุบมากระทืบ
ก่อเหตุเสร็จเดินไปคุยกับลูกค้าโต๊ะอื่น
ที่เขาเป็นพยาบาลอะ ไปคุยด้วยคือ ไปคุยอีกเหรอ
ร้านกาแฟอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ไปชวนพยาบาลที่มาดื่มกาแฟคุย ครับ
เรียนมากี่ปีแล้ว
พยาบาลก็ตอบนะว่าสองปีแล้ว
หลังจากนั้นคุยเสร็จไปจ่ายเงินค่ากาแฟ
จ่ายค่าขนมจ่ายไปพันสามกว่าบาทนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเคลียร์ไอ้เรื่องรูปอะเดี๋ยวเคลียร์

เจ้าของร้านค่ะนายสิทธิพงศ์อายุ๓๐
บอกว่าเบื้องต้นก็ตรวจสอบความเสียหาย
ก็มี รูป พระที่ ได้รับความเสียหาย มันอย่างคนไทยเนี่ยยั
มีแก้วน้ำมีป้ายโฆษณามีของตกแต่ง
ที่ถูกผู้หญิงคนนี้ทำลายเสียหายไปหลายชิ้นเลย
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุเหตุผลมันคืออะไร

ไม่แน่ใจคิดว่าเขาน่าจะมีอาการ ทางทางจิตหรือเปล่า
ว่าปกติคนทั่วไปครับเนาะ คนอย่างคนไทยเนี่ยเมืองพุทธอยู่แล้วอะ
รูปพระรูปอะไรอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ที่สูงมีอะไร
ผมเห็นผมก็โมโหนะเขาจะเอารูปเนี้ย
รูปพระเนี่ยมันเป็นรูปที่ เปิดร้านวันแรก
หรือแบบที่เจ้าของร้านกาแฟสงสัย
ผู้หญิงที่ก่อเหตุป่วยทางจิตหรือเปล่า
มารักษาอาการอะไรที่โรงพยาบาลแล้วอาการกำเริบอะไรหรือเปล่า
หรือว่าแวะมาตรงนี้ระหว่างรอพบหมอหรือใดไหม

ทีนี้ค่ะก็ทางเจ้าของร้านกาแฟเขาแจ้งความไว้แล้วนะคะ

ไปแจ้งความที่สพเมืองเชียงราย
ยังไงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายกันด้วย
แต่ถ้าป่วยป่วยทางจิตจริง

ถ้ามีอารมณ์ร้อนกำเริบแบบนี้เนาะ
ควรจะมีคนดูแลแล้วก็เดี๋ยวรอตรวจร่างกายยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ